ดูเรื่องนี้กันหน่อยร้องเรียนกันอีกแล้วนะฮะ
ถนนเส้นนี้เอ๊ะทำไมฝาท่ออยู่กลางถนน
ที่ถนนราชพฤกษ์ค่ะ เดี๋ยวไปดูสภาพหน่อยเวลารถมันวิ่งผ่านนะนะ ครับ
เสียงมันก็จะดังดังเขาบอกว่าดังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แบบไม่มีวันหยุดเลยจริงค่ะเส้นตรงนี้ค่ะราชพฤกษ์นะคะ
คุณเราไม่ได้ใส่เอฟเฟคทีหลังนะเห็นว่ามันดูแนบสนิทดี
แต่ว่าพอรถผ่านล้อรถมันผ่านไปปุ๊บกรึกกรึกกรึกอยู่แบบนี้ค่ะ
ไอ้ดังเนี่ยผมไม่เท่าไหร่นะคุณแต่กลัวมันเด้ง
ใช่ ถ้ามันเด้งแล้วมันดีดนะคุณนะมันจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่
เด็นมาใส่หน้ารถจะกลายเป็นข่าวดังอีกนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบตรงราชพฤกษ์ช่องทางคู่ขนาน
ฝั่งมุ่งหน้าปากเกร็ดเนี่ยแหละค่ะมันเหมือนกับฝาท่อมันไม่มีอะไรยึดอะคุณ
รถผ่านมามันก็ดังดังแบบนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดรถใหญ่มันก็จะดังมากด้วย
ชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ริมถนนเขาบอกว่าอุ้ยเสียงมันดังเหลือเกิน
แล้วก็กลัวมันจะกระเด็นออกมาอย่างที่คุณบอก
เราไปคุยกับคนที่โพสต์เรื่องนี้ด้วยนะคะคุณเฉลิมพร
บอกว่าฝาท่อตรงนี้เคยมีการซ่อมร้อยสายไฟ
หลังจากนั้นเสียงมันดังมาตลอดแจ้งเรื่องไปแล้วนะที่แขวงการทาง
แจ้งไปที่การไฟฟ้าไม่เห็นมีใครมาแก้ไขเลยค่ะ
ตอนนี้ผมกลัวว่าเวลาเหยียบมากๆเนี่ยมันจะกระดก กระดกขึ้นมาแล้วก็ รถ บางทีถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ผมกลัวเหมือนกันกลัวเกิดอุบัติเหตุ เกรงไหมว่ามีรถใหญ่วิ่งไหมเส้นเนี้ย รถบรรทุกรถพ่วง มีครับ มีตลอดครับ นี่แล้วตอนสัมภาษณ์เสียง มันก็ดังอยู่ด้วยนะครับ